ผ่านไป ยี่สิบเอ็ด วันแล้วนะครับ
สำหรับเหตุการณ์ตกตึกเสียชีวิตของน้องบี
หญิงไทยที่ไปทำงานในบาเรน
ซึ่งสาเหตุการตายยังคงเป็นปริศนา
โดยอธิบดีกรมสารณิเทศระบุนะครับว่า
ทางการบาเรนกำลังสอบสวนเหตุการณ์เสียชีวิตที่เกิดขึ้น
แล้วก็จะสามารถดำเนินการส่งร่างกลับมาได้

ขณะที่ครอบครัวก็ยังคงเฝ้ารอรับร่างของลูกสาว
กลับมาประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดครับ
นี่คือครอบครัวของนางสาวเกรดนิพาบุญเทียนหรือน้องบี
หญิงไทยที่ตกตึกเสียชีวิตในบาเรน
ซึ่งยังคงเฝ้ารอให้มีการส่งร่างของลูกสาวกลับมายังบ้านเกิด
เพื่อประกอบพิธีทางศาสนา
หวังว่าจะได้เห็นหน้ากันเป็นครั้งสุดท้าย
โดยแม่ของน้องบีเผยว่าลูกสาวเสียชีวิตไป ยี่สิบเอ็ด วันแล้ว
แต่ยังไม่สามารถนำร่างกลับมาได้
เหตุการณ์เสียชีวิตของน้องบีถูกเผยแพร่ผ่านโลกโซเชียล
โดยน้องบีได้พลัดตกจากชั้นสี่ของอาคารแห่งหนึ่งในบาเรน
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมา
ซึ่งตำรวจบาเรนได้นำตัวหญิงไทยสามคน
พร้อมชายชาวบาเรนอีกหนึ่งคนที่อยู่ในเหตุการณ์มาสอบสวน
และตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิต
ซึ่งก่อนที่น้องบีจะเสียชีวิตนั้น
ได้ติดต่อขอความช่วยเหลือจากแม่
โดยให้หาเงินสองแสนบาทมาให้แม่แท็กหรือในหน้า
เพื่อที่จะได้เดินทางกลับประเทศ
หลังถูกแม่แท็กนำตัวไปขังเพื่อไม่ให้หลบหนีไปขอความช่วยเหลือ

เพื่อนของลูกสาวได้แนะนำให้รู้จักแม่แท็กคนดังกล่าวที่บอกว่า
ต้องการให้น้องบีไปทำงานแผนกต้อนรับในบาเรน
ซึ่งจะได้ค่าตอบแทนมากกว่า ห้าหมื่น บาทต่อเดือน
แต่เมื่อไปถึงลูกสาวติดต่อกลับมาว่าถูกบังคับให้ขายบริการ
และถูกกักบริเวณไม่ให้หลบหนี
ทำให้ครอบครัวกังวลว่าการเสียชีวิตของน้องบี
เกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมที่เกี่ยวกับการถูกล่อลวงไปค้าประเวณี
นางสาวบุษดีสันติพิทักษ์
อธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกระทรวงการต่างประเทศ
ถึงความคืบหน้ากระบวนการสอบสวนคดีดังกล่าว
ซึ่งการส่งศพกลับมาจะทำได้หลังการดำเนินคดีเสร็จสิ้น
ณขณะนี้ก็ยังมีการสืบสวนสอบสวนคดีอยู่นะคะ
ทางอัยการของฝ่ายบาห์เรนยังดูในเรื่องของพัฒนาการของการสืบสวนอยู่นะคะ
แล้วณขณะนี้ก็ยังไม่สามารถสรุปได้นะคะ
อย่างไรก็ตามอยากจะขอเน้นย้ำว่า
ทางฝ่ายบาเรนนั้นให้ความสำคัญกับเรื่องของการตรวจสอบ คดีนี้นะคะ
แล้วก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
ณ ขณะนี้คงต้องรอดูก่อนนะคะว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร
ส่วนตำรวจกองบังคับการปราบรามการค้ามนุษย์
ทำหนังสือประสานไปที่ตำรวจสากล
เพื่อขอรายละเอียดเกี่ยวกับคดีการเสียชีวิตของน้องบี
เตรียมเรียกสอบปากคำเพิ่มเติมกับผู้ที่เกี่ยวข้อง
กับการเดินทางไปทำงานที่ประเทศบาเรน
ว่าเกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์หรือไม่
จากสถิติที่รวบรวมโดยกรมการกงศูนย์พบว่า
มีคนไทยที่พำนักอยู่ในบาเรน เจ็ดพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด คน
ในจำนวนนี้พำนักอยู่อย่างถูกกฎหมายประมาณ สี่พัน คน
และที่พำนักอยู่อย่างผิดกฎหมายประมาณ สามพัน คน
มีผู้ประกอบอาชีพอยู่ในธุรกิจนวดหรือสปาประมาณ สองพันสี่สิบ คน
แต่อธิบดีกรมสารณิเทศก็ระบุว่า
เป็นเรื่องยากที่จะระบุได้ถึงตัวเลขที่แน่นอน
ของหญิงไทยที่เข้าไปทำงานเกี่ยวข้องกับการค้าบริการในบาเรน
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สถานเอกอัครราชทูตไทยในบาเรน
ได้ให้ความช่วยเหลือผู้หญิงไทยที่เกี่ยวข้องกับการค้าประเวณีในบาเรน
จำนวน ห้าร้อยหกสิบสาม คน
ส่วนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้ให้ความช่วยเหลือ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน
ซึ่งอธิบดีกรมสารนิเทศแนะนำให้ผู้ที่ประสงค์จะเดินทางไปบาเรนตรวจสอบข้อมูลให้ชัดเจน
เพื่อหลีกเลี่ยงการพำนักอยู่อย่างผิดกฎหมาย
หรือการตกเป็นเหยื่อของขบวนการค้ามนุษย์
รวมถึงลงทะเบียนกับสถานทูตไทยในบาเรน
เพื่อแจ้งให้ทราบว่าทำงานและอาศัยอยู่ที่ใด
สำหรับเป็นข้อมูลในการช่วยเหลือในกรณีประสบเหตุตกทุกข์ได้ยากขณะพำนักอยู่ในบาเรน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน